ไปดูคนไทยในต่างแดนกันบ้างครับ

เขาจัดการแข่งขันทำอาหารไทย

เป็นอย่างดีที่อยากจะมาชิมอาหารไทย

ไปอยู่ที่ไหนไม่ลืมอาหารไทย

ใช่แล้วก็แน่นอนว่าต่างชาติก็ต้องติดใจ

เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟ
ประเทศอิสราเอลนะครับผู้เป็นประธานก็คือ

อัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟ
ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมแข่งขันทำอาหารไทย
รอบชิงชนะเลิศแล้วนะคุณรอบไฟนอลแล้วนะฮะ
เนื่องจากงานเทศกาลอาหารไทย สี่จุดศูนย์
ที่ประเทศอิสราเอลระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก เมษายน
เขาจัดงานครั้งนี้ทำให้ชาวอิสราเอลนะครับ
ได้รับประทานได้ชิมอาหารไทยกัน

โอ้โหที่คิดถึงอาหารไทยก็ได้มาทำแล้วก็มาทานกันด้วยนะครับ
โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสอนทำอาหารบิซูลิม
ประชาสัมพันธ์ทางเฟซบุ๊กเชิญชวนชาวอิสราเอลที่มีความสนใจ
ส่งรูปและคำอธิบายอาหารไทยในฝัน

ร่วมเข้าประกวดทางอีเมลแล้วก็คัดเลือกให้เหลือสิบคน
เข้าแข่งขันทำอาหารในรอบคัดเลือกนะครับ
จากนั้นคัดผู้เข้ารอบสามคนมาแข่งขัน
รอบชิงชนะเลิศผลปรากฏว่านายยูริเอลเลนโบเกน
ชนะที่หนึ่งในเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่าง

ใช่ครับได้รับตัวเครื่องบินไปกลับกรุงเทพ
เทลอาวีฟจากสายการบินอาเกียอิสราเอลแอร์ไลน์นะครับ
ภายในงานได้จัดแสดงอาหารเครื่องดื่มและขนมไทย

อกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากศิลปินวงราชาวดี
จากประเทศไทยไปให้ความบันเทิงในงานนี้ด้วยนะครับ

อัครราชทูตไทยคาดหวังว่าจะช่วยประชาสัมพันธ์
ความหลากหลายของวัฒนธรรมไทย
ส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็สร้างทัศนคติที่ดี
ของชาวอิสราเอลเกี่ยวกับประเทศไทย
รักษากระแสความนิยมไทยในหมู่ชาวอิสราเอล

รวมทั้งเดินหน้านโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ